การขึ้นรูปโอ่งมังกรจะใช้อุปกรณ์สำคัญคือแป้นหมุน โดยวางดินไว้ตรงกึ่งกลางเพื่อป้องกันการเหวี่ยงขณะที่ทำการขึ้นรูป
ช่างปั้นที่มีความชำนาญก็จะสามารถประคองทรงขณะขึ้นรูปได้
โดยช่างปั้นต้องใช้ทักษะในการปั้นรีดแต่งส่วนต่างของโอ่ง
ซึ่งแบ่งเป็นสามส่วนคือ
เริ่มตั้งแต่ก้นโอ่ง ปั้นรีดขึ้นมาเป็นผนังโอ่ง
แล้วจึงปั้นขึ้นเป็นปากโอ่ง
เมื่อได้รูปทรงโอ่งครบทั้งสามส่วนแล้วจึงนำไปผึ่งให้แห้งหมาด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน